มีผู้ชายคนนึงมีพฤติกรรมแปลกนะคุณผู้ชม

กล้องวงจรปิดของเทศบาลนครสวรรค์ค่ะ

นั่นน่ะเห็นไหมคะผู้ชายใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
เนี่ยเดินข้ามไปแล้วก็ลากที่เป็นแบรีเออร์กั้นถนนสีส้มอะค่ะ
บรรจงยกมาวางทีละอันสองอัน
แล้วก็เดินกลับมาแล้วก็หายไปจากกล้องวงจรปิด
จากนั้นไม่นานค่ะเนี่ยรถขับมาอยู่มันมาขวางไว้ก็ชนเต็มเลยค่ะ
แบรีเออร์เนี่ยเมื่อกระเด็นไปอยู่กลางถนนอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่พอพอเห็นแบรีเออร์กระเด็นไปเอ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพะหนโยธินหมายเลขหนึ่ง
ใกล้จุดกลับรถหน้าสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์มุ่งหน้าเข้าตลาดปากน้ำโพค่ะ

ส่วนเจ้าของรถที่เสียหายจากการกระทำของผู้ชายคนนี้
ตำรวจบอกว่ามาแจ้งความดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายได้ที่โรงพักนครสวรรค์นะคะ